เฉพาะนี่นักร้องลูกทุ่งสาวอารมณ์ดี
พี่ฮายอาภพรนครสวรรค์

คือทำอะไรก็จะคิดถึงคุณแม่ตลอดเลยนะ
แล้วก็ โพสต์คลิป อะไรอย่างนี้กับคุณแม่เจอ อุปสรรค
สงกรานที่ผ่านมานี่ถึงแม้ว่าพี่ฮายจะงานชุกขนาดไหนนะคุณผู้ชม
ไม่ลืมที่จะไปรดน้ำดำหัวแม่กิมเล้งที่สุดแสน
อารมณ์ดีเหมือนกันอารมณ์ดีทั้งแม่ทั้งลูกแหละค่ะ

นี่บำรุงกระเป๋าคุณแม่หรือเปล่านะ

จัดมาเลยแม่ฮายจัดมาเลยจ้า

ถ้าไม่ให้ถ้าไม่ให้นี่นางก็จะนิ่ง
นางรู้แล้วเพราะนางชอบทำบุญ

เพราะก่อนที่จะถึงเทศกาล

ที่มีพ่อมีแม่อยู่ลูกทุกคน

แล้วมานั่งเสียใจว่าเออตอนเขามีชีวิตอยู่

ซิงเกิลล่าสุดวันนี้ได้เจอกันแน่นอนนะคะ
โชว์แน่ๆวันนี้เด็กเตรียมพร้อมแล้วค่ะกับกับ

ผีจับหัวกลัวแต่ไม่กล้าหนี

ฝันมาเป็นปีฝันว่าผีจับหัว น่ากลัว น่ากลัว เดี๋ยวขอทวนชื่อเพลงก่อนนะผีจับหัวกลัวแต่ไม่กล้าหนี ต้องพูดช้าๆคุณต้องพูดช้าๆผีจับหัว ชื่อเพลงว่าอะไร อย่าให้ดิฉันพูดซ้ำ
กลัวแต่ไม่กล้าหนีโอ๊ยแค่ชื่อก็แซ่บแล้วอะรับรองว่าเดี๋ยวจะต้องมีท่าตรงท่าเต้นแล้วก็เนื้อเพลงที่แซ่บแน่นอนสำหรับ